ที่หาดซิมิลาที่จังหวัดสงขลานั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
คนก็ไปรอดูปรากฏการณ์สุริยุปราคากันเยอะเลยนะคะ
คุณดิรดาวิชัยดิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ที่หาดสมิลาในตอนนี้ค่อนข้างที่จะคึกคักเลยนะคะ
และตอนนี้ค่ะดิฉันได้ยืนอยู่กับอาจารย์เฉลิมชนวันทองค่ะ
ผู้อำนวยการหอดูดาวเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบนะคะอาจารย์สวัสดีค่ะ

เดี๋ยวอาจารย์จะมาให้ข้อมูลนะคะแล้วก็ให้ความรู้พร้อมกับบรรยายไป
ว่าตอนนี้ สุริยคราชกำลังเข้าสู่ในช่วงที่จะบดบังมากที่สุดแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับตอนนี้ก็คือเข้าสู่เวลาเจ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาทีนะครับ

ก็จะเห็น แนวคลาดนะครับเข้าบังมากที่สุดที่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับนะครับ
ซึ่งเรียกว่าสูงที่สุดในภูมิภาคอื่นของประเทศไทยนะครับ
และเราได้เห็นตั้งแต่คลาดเริ่มจับนะครับตั้งแต่เวลาหกนาฬิกายี่สิบแปดนาทีนะครับ

และมีประชาชนนักเรียนนักศึกษาจากทั้งสามจังหวัดภาคใต้นะครับ
แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงของจังหวัดสงขลานะครับ
มาร่วมชมปรากฏการณ์ครั้งนี้นะครับมากมายจริงครับ
เป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจมากครับ
ปรากฏการณ์ในครั้งนี้ที่อยู่ในระยะแนวคลาดที่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะอาจารย์จะอยู่นานขนาดไหนคะ
ครับเอ่อไม่กี่นาทีนะครับแต่ว่าเราจะเริ่มนะครับประมาณแค่สองนาทีนะครับที่ที่เข้าหก
แต่ว่าเราจะเห็นดวงอาทิตย์แหว่งนะครับคือเหมือนกับภาพของดวงจันทร์เซี่ยวเลยนะครับนะครับ
อยู่ยาวนานจนเกือบจะคลายสุดๆนะครับก็คือเวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับที่สงขลา
เรียกว่าเราได้เห็นตั้งแต่คลาดเริ่มจับจนกระทั่งคลาดคลายเต็มที่ครับนะครับ
เห็นตั้งแต่เริ่มต้นจนสิ้นสุดปรากฏการณ์ครับ
ตอนนี้พระอาจารย์ก็เข้าสู่เสี้ยวแล้วนะคะ อาจารย์คะตอนนี้หลายๆคนนะคะคุณผู้ชมคงอยากจะ
ประมาณหกสิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วในตอนนี้นะคะและถ้าคุณผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้
อาจารย์อยากให้มีการสังเกตจุดอะไรบนดวงอาทิตย์อีกไหมคะ
ครับถ้าลองสังเกตดีๆนะครับจะเห็นจุดดำบนดวงอาทิตย์นะครับ
ถ้าลองดูดีๆแต่ว่ามันต้องใช้กล้องนะครับที่มีกำลังขยายในระดับหนึ่งนะครับ
ก็จะเห็นจุดบนดวงอาทิตย์ได้นะครับนะครับแล้วก็สังเกตความคมของเงาดวงจันทร์นะครับ
ที่บดบังดวงอาทิตย์นะครับนะครับแล้วก็ลักษณะการปรากฏเป็นเสี้ยวนะครับ
ซึ่งนานนานครั้งนะครับจะได้เห็นแบบนี้นะครับนะครับแล้วก็อากาศดีมากมากครับ
ตอนนี้นะครับได้ชมปรากฏการณ์อย่างชัดเจนจริงครับ
สำหรับน้องนักเรียนนักศึกษาและประชาชนที่เข้ามานะคะเสียงตอบรับเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
โอ้เยอะมากครับเยอะมากครับนะครับนักเรียนนักศึกษานะครับน่ารักมาก
แล้วก็มันเป็นปรากฏการณ์ที่ดีครับในอดีตนะครับ เราพ่อแม่ผู้ปกครองครับ
พาลูกพาหลานได้ดูดวงจันทร์ดูดาวดูท้องฟ้านะครับสังเกตสิ่งแวดล้อมรอบตัว
แต่ปัจจุบันเราหันไปดูโทรศัพท์มือถือกันจนจนลืมความสนใจในคนรอบข้างและสิ่งแวดล้อมไปนะครับ
อันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีมากครับที่เราจะได้หันมาให้ความสนใจแล้วก็สังเกตสิ่งแวดล้อมรอบข้างนะครับ
ตอนนี้นะคะอยากให้คุณผู้ชมได้ชมอีกสักครั้งหนึ่งนะคะสำหรับสุริยคราสค่ะที่ตอนนี้แนวเคลื่อนเคลื่อนเข้าสู่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วใช่ไหมคะอาจารย์ ใช่ครับ
เข้าสู่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะถ้าหากสังเกตด้วยแว่นจะเห็นยังไงบ้างคะอาจารย์
เห็นดวงจันทร์เอ่อเงาของดวงจันทร์นะครับเข้ามาบังดวงอาทิตย์ นึกภาพนึกภาพจันทร์เสี้ยวครับนึกภาพจันทร์เสี้ยวนะครับ
เหมือนเลยครับแต่เป็นดวงอาทิตย์เสี้ยวครับวันนี้นะครับไม่ใช่จันทร์เสี้ยวนะฮะดวงอาทิตย์เสี้ยวนะครับนะครับ
แหว่งไปแบบเยอะมากครับเยอะมากจริงครับ
นอกจากการชมด้วยแว่นแล้วนะคะอาจารย์ตอนนี้เรามีการถ่ายทอดสดด้วยใช่ไหมคะ
เพื่อที่จะให้ประชาชนได้ชมกันทำไมเราถึงต้องมีการถ่ายทอดสดออกมาอย่างนี้ค่ะ
ครับหนึ่งก็คือให้ประชาชนในในพื้นที่ที่ไม่สามารถมาร่วมชมในสถานที่จริงนะครับได้เห็นปรากฏการณ์ครั้งนี้นะครับ
ก็ถือว่าเป็นการให้โอกาสนะครับ
กับสองเราเก็บข้อมูลนะครับและก็แลกเปลี่ยนกับนักดาราศาสตร์จากทั่วโลกนะครับ
เพราะว่าเหมือนกับเป็นการแชร์กันว่าในตำแหน่งอื่นที่เกิดปรากฏการณ์นะครับนี้ให้ข้อมูลเป็นยังไงนะครับ
อุณหภูมิที่ผิวของดวงอาทิตย์เป็นยังไงลักษณะบรรยากาศของดวงอาทิตย์ณขณะของการบดบังเป็นยังไงนะครับ
เพราะว่าเป็นครั้งเดียวที่เราสามารถศึกษาบรรยากาศของดวงอาทิตย์ได้ถ้าไม่โดนการบดบังพลังงานของแสงอาทิตย์จะสูงมากจนไม่สามารถศึกษามันได้ครับ
และนี่นะคะก็คือข้อมูลค่ะรวมไปถึงนะคะการชมปรากฏการณ์สุริยคราสนะคะที่เกิดขึ้นที่หาดสมิลาค่ะ
เนื่องจากว่าปรากฏการณ์นี้เป็นปรากฏการณ์ที่นานๆครั้งนะคะถึงจะเกิดขึ้นนะคะดังนั้นทำให้ค่ะเราจะสามารถที่จะรับชมได้ในตอนนี้
แล้วก็จะสร้างจินตนาการค่ะให้กับเด็กๆรวมไปถึงสร้างจินตนาการและความอยากรู้นะคะในด้านดาราศาสตร์ให้กับนักเรียนนักศึกษาอีกเป็นจำนวนมากค่ะ
และนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่หาดสมิลาจังหวัดสงขลาค่ะ ดิตลดาวิชัยดิษฐ์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากหาดสมิลาจังหวัดสงขลาค่ะ